คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปกินกันหน่อยนะคะ
กุ้งเต้นเป็นเมนูที่กินกับน้ำชาและอร่อยที่สุด

เอาเป็นว่าอยากจะทาน ชาแบบไหนเอาดี

เอาเป็นว่าทานกับอะไรก็อร่อย
ติดตามได้ในช่วง ตลอดกิน

มาก

ใครที่ขับรถผ่านไปแถวริมบึงหนองโคตรตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น

เพราะที่นั่นมีกุ้งเต้นกระป๋อ
มาแล้วนี่ราคาแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
เมนูกุ้งเต้นเนี่ยเขาบอกว่าที่ร้านนี้ปรุงกันสด
กุ้งฝอยแม่น้ำไม่คาวทำความสะอาดอย่างดีค่ะ
ขั้นตอนสูตรเด็ดต้นตำรับการทำลาบการทำก้อยสายอีสาน
ใส่ผักชีผักชีฝรั่ง
สระแหน่ต้นหอมพริกป่นก็ทำเองข้าวคั่วก็ทำเอง

มีน้ำปรุงรสเด็ดเขาบอกคิดมาเองบอกไม่ได้
เคล้าคลุกเคล้าใส่หลังจากนั้นนะ

กุ้งเต้นไง
แปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปลแปล
กห้าสิบบาทค่ะ ใช่ค่ะ เป็นยังไง ห้าสิบบาทกับกุ้งเต้น เฮ้ยถูก ปกติผมเคยซื้ออะไรในกรุงเท

กุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้ใช่ไหมคุณจะหมายถึงกุ้งโคโยตี้ใช่ไหม

ที่ผมเคยซื้อน่ะส่วนใหญ่ขายเป็นช็อต เป็นแก้วช็อตช็อตละสามร้อย เป็นแก้วช็อต
เหมือนปลาหมึกช็อตอ๋อเคยได้ยินเคยได้ยิน

เพราะกุ้งกุ้งจะได้นั่งกับเราด้วย

คุณไม่รู้หรอกกุ้งบางทีมันยืนมันเต้นอะไรก็ว่าไป

ถ้าเราซื้อแบบถาดเพราะเราเราไม่อยากให้เขาเต้นแล้ว

กุ้งเต้นร้านนี้นะคะเปิดช่วงเย็นเท่านั้นหกโมงเย็นถึงสามทุ่มค่ะ
ปิดวันไหนฟังดีนะคะปิดวันที่กุ้งไม่มีขาย
วันไหนก็ไม่รู้ล่ะวันไหนไม่มีกุ้งก็ไม่ขาย

มันต้องเลือกที่ดีที่สุดถ้าไม่ดีก็ไม่ขายไงคะ

เอ้า ริมบึงหนองโคตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นขายหกโมงเย็นถึงสามทุ่ม สถานที่ย้ำ

ก็ไม่รู้เหมือนกันมีวันไหนไม่มีวันไหน